คุณมีประสบการณ์ปกติแล้วคุณเลี้ยงสัตว์

อันนี้เปรียบเหมือนกันถ้าคุณเลี้ยงหมาไว้หนึ่งตัว
แล้วคุณจะนำน้องอีกตัวมาให้
น้องอีกตัวซึ่งจะต้องมาอยู่ด้วยกัน
คุณเคยถามไหมว่าหมามันอยากมีน้องอีกตัวหรือเปล่า
ไปดูสิมันอยากมีน้องไหม

หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่าเมื่อเธอมองหน้าหมาเห่าหมาเห่าหมาเห่าหมาเห่าตอนเธอจ้องหน้าหมาเห่าหมาเห่าหมาเห่าหมาเห่ามันนอนไม่หลับหมาเห่าหมาเห่าหมาเห่าหมาเห่ามันห่วงเจ้าของ

นั่นน่ะสิเอาเอาเอาเข้าไปเอา
แล้วดูตัวขาวตัวขาวคือคุณคิดว่าตัวขาวรู้สึกอะไรอยู่
แล้วแต่ อยากทำอะไรแล้วแต่

คืออย่างนี้มันเห่าเหมือนมันต้องการอะไรแต่มันเห่าอยู่กับที่นะ
เห่าเหมือนม้าพยศเหมือนกัน

ตัวขาวก็งงอะดิ แต่ผมว่ามันคงจะประมาณว่าอยากทำอะไรก็ทำ เออ
ไม่สนหรอก ดูดูเหมือนตัวขาวเริ่มรำคาญด้วย
แล้วแบบ ไม่รู้จะทำยังไง อืม

ตอนนี้ไอ้ตัวสีขาวเนี่ยหูหนวกไปข้างนึงแล้วนะ

หมาเวลาคุณเลี้ยงหมาตัวเดิมเอาไว้
เหมือนคุณใช่ไหมตอนที่คุณมีตัวเดิมแล้วคุณเอาตัวใหม่เข้ามา

มันหมานะสุนัขนะมันก็จะมีแมว
แมวก็มีเหมือนกัน แมวแมวมัน ก็จะหวงแบบว่ามันตกใจกับตัวใหม่เออ อะไร
นั่นแหละเหมือนกัน อุ้ย เหนื่อยจังเลยวันนี้อ่านข่าวเหนื่อยจังเลย